นี้คุณผู้ชมสถานการณ์อย่างพายุคาจิกินี้เราก็ต้องเฝ้าติดตามนะคะ

เมื่อวานนี้มีการไลฟ์สถานการณ์นี้
คุณเชื่อไหมเป็นการไลฟ์ที่คนดูมากที่สุด

มันตะมุตะมิอะ มันมีความมุ้งมิ้งน่ารักมาก
เพราะว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยนะคะ
คือเกิดอะไรขึ้นนี่ดูเลย มัน นี่ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขาเผลอกดใส่ฟิลเตอร์
เนี่ยแล้วดูสิคะ มือลั่นเอาเอา
มันก็เลยกลายเป็นภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
มันจะ เป็นเอฟ เฟคหน้าการ์ตง การ์ตูนเนี่ ยโผล่ขึ้น มาไป ตั้งแต่ เมื่อคืน นี้นะครับถ้าเรา ย้อนดู

กับสองไลฟ์แบบใส่ฟิลเตอร์แบบนี้
ฟิลเตอร์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เลยกลายมาเป็นภาพนี้นะ ไม่แล้วพอโดนหลายอันไม่พอนะ
ยอดวิวเนี่ยมันแบบพุ่งพุ่งพุ่งพุ่งเพราะว่าคนแชร์เยอะมากจริงอะค่ะ

ปุ่มนี้คือมันจะเปลี่ยนภาพไปเองมันจะเปลี่ยนภาพไปเอง
ค่อยเปลี่ยนไปทุกสามสิบวิค่ะคุณ

มองแต่หน้าอธิบดี แต่อย่างน้อยอะสถานการณ์ตึงเครียดเนี่ยพอได้เห็นแบบนี้ก็พอมีรอยยิ้มอยู่บ้างไง มีหนวดชมพูด้วย
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้มันเป็นกุศโลบายหรือเปล่า
อยากให้คนมาสนใจเรื่องของการพยากรอากาศมากขึ้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะกรมอุตุเขาก็มีการไลฟ์
แต่ไม่ค่อยยักจะมีคนเข้าไปดู

เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ทีนี้พอทำแบบนี้โอ้โหคุณค่ะ

แต่ว่าทางด้านทีมงานที่เขาเห็นแบบนี้
พอเห็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเขาก็รีบ

รีบเอาเจ้าฟิลเตอร์เอาเอฟเฟคนี้ออกคุณผู้ชม
แต่ทีนี้พอชาวเน็ตเขาแชร์กันไปเรื่อยแล้วเนี่ยนะคะ
คนมาดูยอดวิวมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
แล้วต่อมาทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็ออกมาขอโทษ

เนื่องจากมือมันไปโดนปุ่มฟิลเตอร์ตรงนี้
แล้วก็พอเป็นภาพถ่ายทอดสดหลังจากนั้นก็เป็นภาพถ่ายทอดสดตามปกติ

นะคะก็เรียกว่าเป็นเสียงหัวเราะความมุ้งมิ้งน่ารักที่เอามาฝากกัน
ว่ามันคือเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสไปแล้ว
จากการที่คนแบบไม่สนใจดูกลายเป็นว่าเออคนก็สนใจกรมอุตุมากขึ้น

เผื่อคุณผู้ชมจะดูกันเยอะมากขึ้น
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือครับอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยครับ